ใช้รถใช้ถนนนะคะโดยเฉพาะคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ
อย่าไปใกล้นะรถบรรทุกรถเมย์ต่างเนี่ย
เมื่อกี้ขนาดเห็นแวบเดียวยังเสียวถึงตอนนี้เลยเนี่ย
คือเราให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิด

เขาจับภาพวินาทีชีวิตของคนขี่รถจักรยานยนต์
ซึ่งรถล้มค่ะและไปล้มข้างรถเมย์
ล้อหลังรถเมย์ค่ะทับศีรษะเสียชีวิตเลย

โอ้ตายเละ ทับ ป้าป้าหยุดหยุดหยุดกลัวจัง สมองเละเลย โย รถเมล์ชนไหม รถเมล์ไง เนี่ยค่ะขับแซงรถเมย์ขึ้นมา
คือคือด้วยด้วยความเคารพผู้ตายนะครับ

คือส่วนมากจะต้องชิดซ้ายเนอะ

แม้ว่าคุณจะขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็วที่มันใกล้ๆเคียงกับรถยนต์ก็ตาม
คุณก็มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ด้านซ้ายนะคะ

คนขี่รถจักรยานยนต์เป็นหญิงอายุสามสิบสามปี
คือรถจักรยานยนต์เขาอยู่เลนกลาง
หลังจากนั้นเขาก็จะแซงรถเมย์ขึ้นมาแล้วเกิดอุบัติเหตุ

แล้วหลังจากนั้นรถเมย์ล้อหลังทับ
เน้นเลยที่บริเวณศีรษะค่ะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุทราบชื่อผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวจิราพรโควิไลอายุ สามสิบสาม ปีนะคะ
นายสมานโสระเนธอายุห้าสิบปีคนขับรถเมย์บอกว่าตัวเองขับรถเมย์มุ่งหน้าปากคลองตลาด
ระหว่างทางขับมาอยู่เลนกลางนี่แหละแล้วมีรถจักรยานยนต์วิ่งอยู่ด้านขวา
ส่วนรถจักรยานยนต์ช่วงที่ล้มเนี่ยเขาไม่รู้จริงว่าล้มได้ยังไง
แล้วมาตอนไหนเขาก็พยายามนะเห็นว่าแวบปุ๊บจะเบี่ยงซ้าย
แต่โหมันไม่ทันจริงอะค่ะเอาฟังเสียง
เดี๋ยวสังเกตไหมว่าไอ้ที่ถนนเนี่ย มันมีรอยน้ำอะไรไม่รู้เป็นทางยาวมาเลยนะ

ให้ตำรวจตรวจสอบเอาฟังเสียงคนขับรถเมย์ค่ะ เขาวิ่งมา
ตำรวจสนภาษีเจริญ
เชิญตัวนายสมานคนขับรถเมย์ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตมอบให้กับกู้ภัยส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลสิริราช
แล้วให้ญาติมารับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
เราก็เตือนกันบ่อยนะฮะรถ เล็กรถมอเตอร์ไซค์อย่าเข้าไปใกล้รถใหญ่ๆแบบนี้ อันตราย อืม อืม ค่ะ อืมแล้วบางทีผมเจอนะ พี่ๆมอเตอร์ไซค์บางบางท่านโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ในยุคที่คนส่งอาหารรุ่งเรือง นะครับบางทีก็ อืม
จนกระทั่งผมเสียวแทนว่าไปอยู่ระหว่างรถใหญ่เนี่ยนะฮะ จริง
ดูข่าวนี้แล้วย้อนเตือนตัวเองครับ